แล้วก็ดูสถานการณ์ของความสูญเสียในวงการบันเทิงกันนะคะ
เมื่อคืนนี้ตอนประมาณสี่ทุ่มสิบนาทีเนี่ย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับแจ้งข่าวอะค่ะจากคุณบอลเชิญยิ้มว่านักแสดงตลกชื่อดัง
โรเบิร์ตสายควันเนี่ยเสียชีวิตลงแล้วนะคะ
ข่าวนี้ถือเป็นข่าวช็อกหัวใจแฟนๆโรเบิร์ตนะคะทั้งประเทศ
เพราะว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณบอลเชิญยิ้มเนี่ยนะคะ
เพิ่งจะมาอัปเดตอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งของโรเบิร์ตสายควัน
ว่าดีขึ้น ตรวจล่าสุดเนี่ยไม่พบเชื้อมะเร็งแล้ว
เป็นแต่วรรณโรคแทนโดยเหลือปอดเพียงข้างเดียว
แล้วก็กำลังรักษาตัวอยู่ แต่ว่าจู่ๆเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
กลับได้ยินข่าวร้ายว่าโรเบิร์ตสายควันเนี่ย
เสียชีวิตลงแล้วด้วยวัยห้าสิบสี่ปี ก็มีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิง
มาโพสต์ภาพโรเบิร์ต เขียนข้อความไว้อะไรมากมายนะคะ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นนักคอมชวนชื่น ตั๊กบริบูรณ์ ป้องนวัด
แล้วก็บอลเชิญยิ้มคือทุกคนก็สนิทกับครอบครัวของคุณโรเบิร์ตนะคะ
แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างตลอดก็โพสต์ภาพขึ้นมาแล้วก็เขียนว่า
หลับให้สบายนะพี่ภาพเนี้ยค่ะรวมไปถึงภาพที่คุณบอลเชิญยิ้มเนี่ย
บรรยายความรู้สึกความผูกพันกับคุณโรเบิร์ตสายควันเอาไว้ว่า
เหลือไว้แค่ความทรงจำและมิตรภาพที่ไม่เคยลืม
เราใช้ชีวิตด้วยกันมาเยอะมากเข้าใจนะว่าต้องมีวันจาก
แต่พี่ไปแบบไม่ให้เราตั้งตัวผมเคยสัญญาว่าจะทำให้พี่มีทุกอย่าง
และผมก็ทำให้พี่แต่ผมไม่สามารถทำให้พี่หายและกลับมาได้
พวกเราทำเต็มที่แล้วนะพี่จริงพี่ไม่ได้ไปไหน
แค่หลับพักผ่อนฝันดีนะพี่ เนี่ยค่ะเป็นเป็นข้อความที่
ที่เขียนไว้ แล้วก็ยังมีการแจ้งกำหนดการด้วยนะคะ
ว่าวันนี้เนี่ยตอนสี่โมงเย็นจะมีพิธีรดน้ำศพที่วัดสุทธิสะอาดนิมิตรใหม่
ทีมข่าวโทรศัพท์ไปสอบถามเพิ่มเติมกับคุณบอลเชิญยิ้มนะคะ
ก็เปิดใจด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือแล้วค่ะบอกว่าไม่ได้มีลางบอกเหตุอะไรเลย
ทางโรงพยาบาลโทรมาแจ้งข่าวก็ตกใจก็รีบมาเอาเสื้อผ้าให้โรเบิร์ตที่โรงพยาบาล
นี่คือความเสียใจที่สุดอีกครั้งในชีวิตนะคะซึ่งวันนี้ก็จะเดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาล